สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ช่วงนี้เองใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนคงจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆนะครับเพราะว่าพื้นราบนั้นก็มีกลุ่มก้อนเมฆเป็นเมฆฝนเข้ามาปกคลุมบดบังแสงแดดส่วนบริเวณที่
อยู่ตามยอดดอยตอนนี้อากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่อง

ถ้าหากดูจากภาพดาวเทียมตรงนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่าบริเวณตอนกลางประเทศไทยนั้น

ในบริเวณกรุงเทพของเราก็จะทำให้อากาศนั้น

สังเกตว่าอันนี้คืออากาศในวันนี้นะครับ

ส่วนบริเวณแนวกลางเนี่ยนะครับอยู่ประมาณยี่สิบแปดนะครับ

แต่ว่าพอสูงขึ้นแบบนี้วันสองวันครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออากาศก็จะเย็นลงนะครับ
ก็จะเป็นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ก็เป็นผลพวงจากกลุ่มฝนที่จะเข้ามากระจายตัวในบริเวณตอนกลาง
ก็จะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งปัจจัยหลักที่จะทำให้เกิดฝนในบริเวณตอนกลางประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ก็คือการสลายตัวของพายุที่ตอนนี้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็พายุนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีชีวิตอยู่ในบริเวณประเทศญี่ปุ่นประมาณ สองสาม วันครับ
ดังนั้นในช่วงหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นช่วงที่กลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาตกในเมืองในของเรา
นี่คือแนวฝนนะครับจะสังเกตว่าถูกเหนียวนำเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุอยู่นะครับ
ถ้าหากดูไปเรื่อยก็จะพบว่าแนวร่องฝนนั้นก็จะค่อยเขยิบลงมา
แล้วก็มาปกคลุมตอนกลางประเทศไทยค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว

ก็จะทำให้มีปริมาณฝนค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัย

น้ำท่วมขังบ่อยก็คงต้องรีบบริหารจัดการน้ำ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ